พาไปดูราชาแห่งผลไม้นั่นคือทุเรียน
เมื่อวานนี้พี่ทิเป้เพิ่งเล่าไปใช่ไหมที่ชนบุรีใช่ไหม
เส้นทางมุ่งหน้าไป พัทยา

รถเผาหักก็เลยมาขายทุเรียนราคาถูกถูกไหม ใช่
คราวนี้ถูกกว่านั้นอีกคุณผู้ชม
มีเงินห้าบาทสิบบาทก็กินได้ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าที่เมืองรถม้าลำปางเนี่ยนะ
เขาแบ่งขายดูสิเป็นภูแบบนี้
นี่แหละค่ะที่แผงขายทุเรียนนะคะ
ของแม่ค้าสาธิธรเสาแดงวัยยี่สิบห้าปี
อยู่บริเวณทางเข้าค่ายสุรสักมนตรี
มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เห็นไหมลูกค้าเขาก็มารุมกันเนี่ยค่ะ

แล้วแม่ค้าเขาเอาใจคนงบน้อยแต่ชอบทุเรียนไง

เพราะว่าคุณอยากชิมนิดเดียวใช่ไหม

คือเขาผ่าทุเรียนแล้วก็วางขายเป็นภูแบบนี้

คือก็ดูตามขนาดของภูนั่นแหละลูกค้าเขาก็ชอบกัน
โดยแม่ค้าสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้มีผลไม้
ออกมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันเยอะเลย
แต่ยังไงยังไงทุเรียนก็ยังครองอันดับหนึ่งเป็นราชาแห่งผลไม้
หลายคนชอบแต่ว่าราคามันก็สูงตามไปด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่ากิโลกรัมหนึ่งบางทีก็ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างนะคะ
ถ้าซื้อยกลูกน้ำหนักมันมากกว่า หนึ่ง กิโลอยู่แล้ว

ใช่ดังนั้นก็เลยเอาใจลูกค้าหน่อยละกัน
ใครที่ชอบทุเรียนแต่ว่างบน้อย
หรือใครที่อยากกินจริง
เงินไม่ใช่ปัญหาแต่ไม่ได้อยากกินเยอะ
ก็เนี่ยค่ะขายเป็นภูแบบนี้
ราคาขายตั้งแต่ ห้า บาท ไปจนถึง เจ็ดสิบ บาท
ลูกค้าที่ชอบเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ดีจังเลย
ไม่ต้องเสียเงินเยอะแล้วแผงนี้เนี่ยนะคะ

ขายกันยาวไปจนถึงสี่โมงเย็นเลย
เมื่อกี้เห็นมีราคา ยี่สิบ บาทด้วยใช่ไหม ยี่สิบห้า บาท
น่าจะเป็นภูใหญ่เนอะน่าจะเป็นยี่สิบบาท
เริ่มต้นที่ ห้า บาท ก็ทานแบบว่าพอดีคำ

จดจดจ้องจ้องอยู่นานอืม

ก็เลยไม่ได้ซื้อสักที ใช่วันนั้นไปเจอเขา ลูกใหญ่มาก
แบบนี้เหมือนกัน อ่ามีสองภูภูเนี้ยเล็กๆเนี่ยเออเลยซื้อมากิน เลยได้ กินสักทีใช่ บาง คนแค่อยากไง เออไม่ได้ อยากให้อิ่ม นะครับ อะฮะ กิน พอหายอยาก เออ ค่ะ อา นี่ แหละครับอืมเออดีมากนะครับ